ต้นคูณสีเหลืองดอกเหลืองแล้วจะนิยมปลูกเอาไว้ริมทางเกาะกลางถนนบ้าง
แล้วจะมีเป็นฝักสีดำยาว
เพราะว่ามันก็ขึ้นอยู่ตามข้างทางเนี่ย
เด็กผมชอบเอาอันนี้มาไล่ตีกันกับเพื่อน
เหมือนเป็นอาวุธเป็นอีดาบเอออะไรอย่างนี้นะฮะ
แต่รู้หรือไม่ว่ามันมีมูลค่านะคุณผู้ชม
มีพ่อค้ารับซื้อกิโลกรัมละสามบาท

ทั้งต้นมันเลยนะทั้งฝักทั้งเมล็ดทั้งอะไรเนี่ยราก
ทุกอย่างของต้นคูณมีสรรพคุณเป็นสมุนไพรทั้งหมดทั้งสิ้น
ผมว่าหลายคนตอนนี้เริ่มดูว่าเฮ้ยมีต้นคูณแถวบ้าน

ชาวบ้านไปช่วยกันเก็บฝักคูณนะฮะ
ของคุณหรือว่าต้นราชพฤกษ์นะฮะชื่อทาง วิทยาศาสตร์ชื่อต้นราชพฤกษ์นะฮะ
เราเรียกว่าต้นคูณต้นคูณนะฮะมันร่วงลงมาที่พื้นหรือบางทีก็อยู่บนต้น
ชาวบ้านก็ไปเก็บไปเก็บแล้วก็ไปกองไว้แล้วก็เตรียมใส่กระสอบก่อนที่จะไปขายกับพ่อค้า
มีพ่อค้าไปรับซื้อถึงที่บ้านนะครับอย่างคุณป้าที่ไปเก็บเนี่ยคุณป้าลำดวนเขาบอกว่าปกติตัวเองเนี่ย มีอาชีพขายขนมตามตลาดตลาดสดเทศบาลตำบลของบ้านฝางเขา นะฮะอืม
แต่เห็นว่าในหมู่บ้านมันมีการปลูกต้นคูณเยอะอยู่เกาะกลางถนนเต็มตลอดแนวเลย
และไอ้ฝักที่มันแก่เนี่ยมันล่วงหล่นเต็มพื้นเลยรวมไปถึงที่เกาะกลางถนนด้วย
ชาวบ้านก็เลยรวมตัวกันเก็บได้ประมาณสามวันแล้วนะฮะวันหนึ่งสิบกระสอบยี่สิบกระ

จะขายได้เฉพาะฝักที่มันแก่จัดแล้วมันแห้งแล้ว
ดูจากน้ำหนักเอามันจะเบาหน่อย
ถ้าเกิดมันหนักเนี่ยมันยังไม่แก่ไม่แห้งอันนี้ขายไม่ได้

เล็ดด้านในมันจะเป็นสีดำไอ้ฝักนี้มันจะเบาหน่อยนะฮะ
แล้วส่งขายให้กับพ่อค้าเขารับซื้อกิโลกรัมละสามบาท
คุณผู้ชมครับคิดดูเมื่อกี้เขาได้ยี่สิบกิโลนะคูณสามเข้าไปได้เท่าไหร่นะฮะ
มีพ่อค้าไปรับซื้อถึงบ้านถามว่าเอาไปทำอะไร
พ่อค้าส่งขายต่อไปที่จีนกับเกาหลีเพราะเขาชอบเอาไปทำเป็นยาสมุนไพร
สรรพคุณของคูณเนี่ยมันมีอะไรบ้าง
เปลือกเนี่ยมันช่วยเรื่องของบำรุงโลหิตในร่างกาย
รากของมันช่วยรักษาโรคที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของโรคหัวใจแก้ไข้ต่าง
ฝักของมันก็แก้ไข้มาเลเลีย
สารสกัดจากเมล็ดช่วยลดคอเลสเตอรอล
ช่วงนี้ชาวบ้านเก็บและเอาไปขายสร้างรายได้เสริมได้เป็นอย่างดี อ่า